เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับแม่เท่านะคะคุณผู้ชมค่ะ

รุมต่อย จนตายนะคะ ครับ
แล้วไปเกิดเหตุยังไงท่าไหนเข้าถึงไปโดนแบบนี้
นี่แหละค่ะคือญาติเนี่ยก็นำศพของคนตาย
และผู้เสียชีวิตคนนี้ก็คือนางกะมงคลศาล

อย่างที่ขวัญบอกเป็นแม่เท่านะคะชาวไทยภูเขาเผ่าม้งนั่นแหละ

อยู่ในหมู่บ้านหลงปงนะคะที่อำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่
ถูกฝูงพึ่งป่าในรุมต่อยจนเจ็บสาหัส
จริงพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่แม่เท่าเท่านั้นนะคุณคิง
มีวัวมีหมาของชาวบ้านตายด้วยอีกสองตัว
ทางด้านของน้องชายของแม่เท่าเนี่ย
ก็คือนายก้าวหน้าแสงเพชรภัยบูลอายุหกสิบปี
น้องเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าแม่เท่าก็คือพี่สาว

ซึ่งจริงก็อยู่ห่างจากบ้านไม่ได้ไกลมากสักหนึ่งกิโลเมตร
ระหว่างทางมีฝูงพึ่งป่าทำรังอยู่ตรงต้นไม้
กรูกันมาต่อยแม่เท่าหรือพี่สาวเขาเนี่ย
เต็มทั้งตัวเลยทั้งหัวทั้งตัว
และแน่นอนแหละด้วยความที่อายุหกสิบแปดแล้วเนอะ
ก็แก่ชะลาค่ะวิ่งหนีไม่ไหว

บอกว่ามีน้องชายอีกคนนึงเนี่ยมาออกตามหาจนเจอตัว
แล้วตอนที่มาเห็นเนี่ยเห็นพี่สาวนอนอยู่น่ะสลบไปนะ
ฝูงพึ่งเนี่ยมันยังรุมต่อยอยู่เลย
ก็พยายามเอาไฟจุดฟางไปไล่ฝูงพึ่ง
สุดท้ายน้องชายคนที่ออกมาตามหาก็โดนต่อยไปอีกสามสิบกว่าตัวด้วยค่ะ มาต่อยพี่สาวไปแห่ง เออข้าง เดี๋ยวนี้วัวก็ตาย
ก็งัวตายละพี่สาวถ้ามาได้ไปหมอก็ตายเหมือนกันละ ถ้าไปหมอก็แต่ว่าตายเหมือนกันละแต่มันหมอได้ช่วยหัวใจมัน ป้านหัวใจมาสองสามครั้งก็เลยหัวใจเต้นมาน้อยก็เลยเอาเข้า ออกซิเจนไปเห็น ก็ยากจง เศรษฐกิจก็แย่แย่อีกับแย่อย่างกันมาได้
ก็ ขอท่านช่วยเหลือ
ว่าถ้าใครที่มีน้ำใจมาช่วยเหลือครอบครัวก็ได้ครับ
คือทางด้านน้องเองก็พยายามพูดถึงเรื่องว่าก็อยากให้มีคนมาช่วยเหลือด้วยนะคะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณสุนทรแสนวังทองก็เล่าแบบนี้ว่า
ปกติเอาจริงนะพึ่งหลวงเนี่ยหรือพึ่งป่าเนี่ยมันไม่ได้ดุขนาดนี้นะ
ผู้ใหญ่บ้านแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ดุขนาดนี้ทำไมถึงต่อยแม่เท่าจนตาย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคิดแบบนี้นะนกอินซีไปจิกรังของมัน
มันเลยเกิดอาการดุแล้วบังเอิญแม่เท้าก็ไปตรงนั้นพอดี
เลยถูกไล่ต่อยก็ไม่ได้ต่อยแม่เท่าคนเดียวแต่กลายเป็นว่าไปต่อยวัว
แล้วก็หมาของชาวบ้านตายตามไปอีกสองตัวอีกต่างหาก
เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะในบริเวณหมู่บ้าน
ตอนนี้ประสานให้ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยพยายามหาทางไปกำจัดไอ้ฝูงพึ่งตรงนี้ละ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานแบบนี้นะคะว่าครอบครัวของนางกะเนี่ย
ผู้เสียชีวิตมีฐานะค่อนข้างยากจนอยู่บ้านกับน้องชายค่ะ
ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้มาจัดงานศพช่วยกันหน่อยมาเป็นเจ้าภาพเพราะเขาไม่มีเงินที่จะทำศพเลย
ก็มีทางภาคไหนนะคะส่วนไหนที่จะพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

ผมพามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับคุณผู้